ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีเมษความรักคนโสดมีโอกาสสูงมากที่จะพบรักในที่ทำงาน
งานจะนำความรักมาให้คนต่างเพศจะอำนวยโชคอำนวยเสน่ห์ให้แก่ท่าน
และคนมีคู่จะมีเรื่องให้ร้อนใจควรใช้ความระมัดระวังในการพูดจากับคู่ของท่าน
สุขภาพจะต้องเผชิญกับโรคฤทธิ์สีดวงจมูก สมอง ศีรษะ และการเป็นลมหน้ามืดบ่อย

การเงินท่านพอมีโชคลาภจากการเสี่ยงได้ค่าตอบแทนหรือรางวัลจากผลงาน
แต่ท่านเองมักใช้เงินอย่างค่อนข้างฟุ่มเฟือยหรืออาจถึงขั้นสุรุยสุราย
หมดไปกับสิ่งบำรุงความสุขและโอกาสได้ลาบจากทางไกล
การงานมีบรรยากาศใหม่ในการทำงานได้เพื่อนร่วมงานทีมงานหน้าใหม่
ซึ่งมีที่มาไม่เป็นมิตรต่อท่านนัก มีเจ้านายใหม่ มีสภาพแวดล้อมใหม่ๆในการทำงาน
แต่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออยู่บ้าง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์